คุณผู้ชมตามเหตุการณ์นี้หน่อยนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตปริศนาที่โคราช
ลักษณะคือถูกยิงเข้ากลางศีรษะเลยหนึ่งนัดเต็ม
ทีนี้คนที่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยมีเพียงแค่เพื่อนชายคนสนิท

แต่แฟนนุ่มบอกว่าผู้ตายเนี่ยทำปืนลั่นใส่ตัวเอง
แต่ทั้งครอบครัวลูกพี่ลูกน้องญาติมิตรคนตายบอกไม่จริงเป็นไปไม่ได้
น่าจะเป็นเหตุฆ่ากันมากกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์นะคะผู้ตายคือนายศิรภพชิดทองวัยสามสิบเจ็ดปีค่ะ
สภาพศพถูกยิงด้วยอาวุธปืนเก้ามอมออยู่กลางหน้าผาก
ริมถนนตัดใหม่ชัยมงคลสูงเนินนะคะที่จังหวัดนครราชศรีมา
ในที่เกิดเหตุก็พบแฟนนุ่มของผู้ตายคือนายอุดมศักดิ์กว้างพิมายวัยสามสิบหกปี
อุดมศักดิ์ให้การค่อนข้างวกวนบอกว่าคบหากันกับผู้ตายเป็นแฟนมาสักพักหนึ่งแล้ว
ก่อนเกิดเหตุมีคนติดต่อขอซื้อปืนกับผู้ตายก็เลยพากันไปลองปืน
ก็ขับออกจากบ้านมาที่ป่าละเมาะจุดเกิดเหตุนี่แหละ
แล้วนายอุดมศักดิ์บอกว่าผู้ตายลงจากรถไปคนเดียวส่วนตัวเขานั่งรออยู่ในรถ
แล้วปรากฏว่ามีคนชาวบ้านวิ่งมาบอกเขา
บอกว่าผู้ตายทำปืนลั่นถูกยิงเสียชีวิต
เขาบอกเขาอยู่ในรถตลอดไม่ได้ลงไปเลยแต่ลักษณะอย่างที่บอก
ตำรวจบอกว่าเขาให้การวกไปวนมาเนี่ยลักษณะแบบนี้
บอกเขารอในรถส่วนนายศิรพบผู้ตายลงมา
มาลองปืนเองคนเดียวค่ะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าลองอีท่าไหน
กระสุนถึงเข้าหน้าผาก ปกติการลองก็ต้องยิงออกนอกตัวเองเนาะ
หรือเขาหันมาเช็คอะไรแล้วคือมันเข้าหน้าผากพอดีหรือยังไง
อันนี้ฟังเอาไว้ก่อนแล้วกันนะคะไปคุยกับแม่ผู้ตาย
นางนงลักษิดทองแม่บอกเลยนะคะว่าเป็นไปไม่ได้
ลูกแม่ไม่ได้ทำปืนลั่นแน่แน่ลูกแม่คบกับนายอุดมศักดิ์มาเจ็ดเดือนแล้ว
แต่หลังแม่เห็นว่าทะเลาะกันบ่อยเคยมีครั้งหนึ่งนายอุดมศักดิ์ตามมาทะเลาะกับลูกชายแม่ถึงบ้าน
แม่นี่แหละต้องเป็นคนห้ามปรามตลอดเลยแม่เชื่อว่าลูกแม่ถูกยิง
อุดมศักดิ์ต้องเป็นคนยิงลูกแม่สาเหตุหึงหวงแน่ๆนางมุนินทราเพ็งด้วงลูกพี่ลูกน้องของ
ผู้ตายก็บอกเหมือนกันเรื่องเดียวกันเลยค่ะบอกว่าไม่จริง
ญาติเธอต้องถูกยิงแน่นอนเพราะช่วงหลังเนี่ย ผู้ตายมาคุยกับเธอบอกว่า
พยายามจะตีตัวออกห่างอยากจะขอเลิกกับนายอุดมศักดิ์
เพราะเขามีแฟนอยู่แล้วตัวผู้ตายอะมีแฟนอยู่แล้วแต่อยู่กันคนละจังหวัด
เขาก็เลยเหมือนกับว่าอยากจะเลิกกับคนนี้แล้วและหลังหลังก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นปมเรื่องหึงหวงนี่แหละ
ทำให้ทะเลาะกันบ่อยแล้วก็เลยน่าจะเป็นชนวนการก่อเหตุ
เพราะเขาบอกว่านายอุดมศักดิ์เนี่ยลักษณะแปลกคือเวลาคุยกันไม่ค่อยสบตาและไม่ค่อยพูด
แต่เคยเห็นนายอุดมศักดิ์ตวาดผู้ตายด้วยลึกก็เลยคิดว่านายอุดมศักดิ์เนี่ยน่าสงสัยที่สุด
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ
จุดที่พบศพผู้ตายเนี่ยเป็นดินเป็นที่ดินชัยมงคล
ลักษณะคือเป็นป่าห่างจากถนนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย เมตร
พบศพวันนี้ก็มีเครื่องเส้นไหว้ผู้ตายที่ครอบครัวเอามาวางตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เราไปคุยกับคนพบศพคนแรกเขาบอกว่า
วันนั้นเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์จะไปวางเบ็ดดักปลาไหล

เจอคนตายอยู่ทำยังไงดีล่ะ
ห่างไปสองร้อยเมตรเห็นกระบะจอดอยู่คันนึง
รีบวิ่งไปเคาะกระจกบอกมีคนถูกยิง

คนที่อยู่ในรถเปิดประตูออกมาแล้วร้องไห้โฮเลย
เขายังไม่ได้พูดอะไรสักคำ บอกว่านายมีคนตายลงไปดูเป็นเพื่อนลุงหน่อยมา เขาก็ร้องเลยเปิดประตูลงมา ยังไม่ได้บอกเอ่ยชื่อเลยครับ ยังไม่ได้พูดชื่อยังไม่ได้บอก อืมคุณลุงก็เลยคิดว่าตรงนี้เป็นประเด็นที่สงสัย ว่าเขาน่าจะเป็นคนทำ ครับผมสงสัยตรงนี้เลย ครับ
ความคืบหน้าทางคดีนะคะผู้บังคับการตำรวจภูทรนครราชศรีมาบอกว่า
ตอนนี้สอบปากคำพยานแวดล้อมไปห้าปากแล้วนะคะ
อุดมศักดิ์เนี่ยยังคงเป็นแค่ผู้ต้องสงสัย

ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่ายอมรับสารภาพแล้ว

แค่ไปด้วยกันกับผู้ตายแต่ไม่ได้ก่อเหตุค่ะ

เดี๋ยวรอผลตรวจคาบเขม่าวดินปืน

ภายในสองวันนี้น่าจะชัดเจนค่ะ